คุณผู้ชมครับตอนนี้พื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทย
ก็สามารถปลูกปาล์มน้ำมันได้ผลดีค่อนข้างดีมาก
แล้วก็ให้น้ำมันที่มีคุณภาพกับเรื่องของหลายอุตสาหกรรมนะครับ
ส่งทีมนักวิชาการลงพื้นที่ไปให้ความรู้กับเกษตรกร
แล้วก็มีการป้อนผลผลิตเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่อง
ติดตามจากรายงานของคุณธิตภาษิริพิพัฒน์ครับ
ดอกปาล์มที่เห็นอยู่นี้เป็นดอกปาล์มคุณภาพสูง
เติบโตได้ดีในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครภาคอีสาน
ซึ่งเดิมเป็นพื้นที่ยากต่อการเพาะปลูก
เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย
ร้อนนานและมีความชื้นสูงจนไม่สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคง
ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้
ลุงหานเจ้าของไร่ปาล์มในอำเภอพนานิคมเชื่อว่า
ดินและสภาพอากาศของสกลนครมีศักยภาพเพียงพ
ที่จะปลูกปาล์มไม่แตกต่างจากภาคใต้
จึงไปรับพันธุ์ปาล์มจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาเพาะปลูก
ส่งผลให้ทุกวันนี้สามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า
หนึ่งแสน บาทต่อเดือน บนพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่
ผมว่าภาคอีสานโดยเฉพาะสกลนะ

ใต้จะมีปัญหาคือแดดไม่พอ
ที่นี่แดดเหลือเฟือ
ถ้าเปอร์เซ็นต์น้ำมันถ้าเป็นสวนนี้ของผม

อันนี้ไม่ได้โจมตีนะของผมที่ตัดลงมาให้เห็นนี่

ผลผลิตปาล์มสามารถนำไปแปรรูปได้หลากหลาย
ทั้งไบโอดีเซล อาหารและวัตถุดิบ
สำหรับอุตสาหกรรมโอลิโอเคมี
ทำให้ปาล์มกลายเป็นพืชอนาคตไกล
โดยราคารับซื้อทลายปาล์มในปัจจุบัน
อยู่ที่ สี่ถึงห้า บาทต่อกิโลกรัม

ที่ปลูกในภูมิภาคเดียวกัน
แม้ต้นปามหนึ่งต้นจะใช้ระยะเวลา
เพื่อรอเก็บเกี่ยวประมาณ สามถึงสี่ ปี

เกษตรกรจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกๆสิบห้าวัน
เป็นระยะเวลานานถึง ยี่สิบห้า ปี

เรียกได้ว่าก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับ
เกษตรกรเฉลี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อไร่ต่อปีค่ะ
ผู้บุกเบิกผลิตภัณฑ์โอลิโอเคมีประเทศไทย
ผลักดันให้เกษตรกรในภาคอีสาน

ด้วยการนำระบบเพาะปลูกที่ได้มาตรฐานสากลมาใช้
พร้อมกับส่งทีมนักวิชาการมาให้ความรู้
และนำพันปาล์มคุณภาพราคาถูกมาขายให้เกษตรกร
เพื่อเชื่อมโยงภาคเกษตรและภาคอุตสาหกรรมเข้าไว้ด้วยกัน
โดยตั้งเป้าสนับสนุนให้มีไร่ปาล์มหนึ่งล้านไร่
บนพื้นที่ในภาคอีสานภายใน สิบ ปี
คือผลผลิตของปาล์มที่ออกมาเนี่ย

เช่นอุตสาหกรรมโอลิโอเคมิคอลในประเทศ
ทีนี้ถ้ามองว่าผลผลิตออกมาเยอะนะฮะ
จนกระทั่งในประเทศ นะฮะ

เราก็สามารถที่เอาผลผลิตส่งออก

ปัจจุบันที่เรายังส่งออกแล้วไปแข่งขันในตลาดโลกไม่ได้เนี่ย
เนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตของเราเนี่ย
ยังสูงกว่าคู่แข่งก็คือที่มาเลที่อินโด
คือกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ
ซึ่งทำให้เกิดการรวมกลุ่มระหว่างเกษตรกรที่ปลูกปาล์ม
และผู้รับซื้อผลผลิตปาล์ม
โดยที่ภาคอีสานได้มีการรวมกลุ่มภายใต้ชื่อ

ซึ่งกลุ่มดังกล่าวได้กลายเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้
และเป็นแหล่งพัฒนาผลผลิตปาล์ม
ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน